ล่ะไปดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานเฮฮากันบ้างดีกว่านะครับ
เรื่องราวของการแข่งขันกีฬานะ
ก็เพื่อการออกกำลังกายสร้างมิตรภาพ

แต่ว่าการแข่งขันในรายการเหล่านี้ที่เรารวบรวมมาแล้ว
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเขาสู้กันขนาด
ติดตามในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า

งานนี้เรียกได้ว่าเล่นกันอย่างจริงจัง
เล่นกันอย่างหัวฟัดหัวเวียง
ยอมกันไม่ได้เสียอะไรไม่ว่า
แต่เสียหน้าเนี่ยพี่ไม่ยอม

เรื่องความสามัคคีเนี่ยต้องยกให้กับพี่เขาเลยล่ะครับ
ทุ่มทั้งแรงกายทุ่มทั้งแรงใจ
ไหนมันเป็นยังไงครับพี่มันติดอะไร
หรือจะเป็นเพราะสนามมันไม่ดีกันล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรลองสู้กันอีกสักตั้งครับ
แหมยังอีกยัง

สุดท้ายพี่เขาก็ต้องออกโรงเอง
ก็เลยเละเทะล้มลุกคลุกคลานแบบนี้ล่ะครับ
ส่วนนี้ก็จริงจังไม่แพ้กัน
ว่าด้วยเรื่องของฝีเท้ามันยอมกันไม่ได้จริง
โชว์ของกันหน่อยครับ
แหม ไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย
เห็นแบบนี้ล่ะแรงเยอะไม่เบา
แต่กับคนบางคนเนี่ยใช้แค่แรงเท้ามันไม่พอ
มันต้องมีของมาช่วยกันหน่อยล่ะครับ
ฮะ
ครับแค่เตะปี๊บต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยล่ะครับเนี่ย
แต่ถ้าใครเจอหนูน้อยคนนี้แล้วก็
ขอให้หลบไปไม่หลบได้ไงล่ะครับ
ก็ดูหน้าน้องเขาสิ

ไม่เคยเห็นใครจริงจังเท่านี้มาก่อน
วางเชือกแล้วให้น้องเขาชนะไปเถอะครับ
ครับ